สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดๆเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว

คุณผู้ชมครับการที่เป็นครอบครัวนั้นก็เหมือนกับการลงเรือลำเดียวกัน

เราต้องช่วยกันพายช่วยกันแจวให้ถึงฝั่งให้ได้
ครอบครัวที่มากู้วิกฤตในวันนี้ก็เช่นกันครับ
พ่อแม่ต้องต่อสู้กับพายุสุขภาพที่มาคุกคามลูกน้อยทั้งสามคนของเขา

ช่วงที่น้องป่วยพร้อมกันสามคน
ฟ้าสมองซีกซ้ายขาดออกซิเจน
เฟรมป่วยเป็นทาลาซีเมีย
แล้วก็โฟกัสหอบเฉียบพลัน
ช่วงนั้นลำบากถึงขนาดแบบสักบาทนึงก็ไม่มีในกระเป๋า

ชื่อเล่นชื่อลูกหนูค่ะ

ปัจจุบันเป็นแม่บ้านดูแลลูกๆอยู่ที่บ้านค่ะ

อายุ สามสิบแปด ปัจจุบันทำงานท่าเรือแหลมฉบังครับ
มีตัวฉันแล้วก็มีลูกอีกสามคนนะคะ

คือกล้ามเนื้อสมองซีกซ้ายขาดออกซิเจน

ผมก็อายุสิบเอ็ดปี
ผมเรียนอยู่ชั้นป หกทับสาม
ก็ผมป่วยเป็นโรคทาลัสเมีย
มีอาการที่แบบว่าเลือดกำเดาไหล

หายใจเหมือนเหมือนมีเสลดอยู่ในคอตลอด
ผมก็จะมีหน้าที่ออกไปทำงานนอกบ้านส่วน

เพื่อที่จะให้ระบบส่วนต่างๆของน้องไม่ให้ยึดติดนะคะ
เพราะว่าตอนที่คลอดน้องฟ้านออกมานะคะ
ขาน้องมีลักษณะพันกัน
คุณหมอก็เลยให้ให้ผ่าตัด

ก็เลยไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา
เพื่อที่จะใช้จ่ายในการผ่าตัดเป็นแสนนะคะ
รายได้ของครอบครัวก็มีเฉพาะของสามีคนเดียว

มันก็ไม่ได้เหลือพอที่จะพาลูกไปหาหมอ

นัดบางนัดก็ได้ไปบ้างไม่ได้ไปบ้าง
มันก็จะทำให้อาการผมหนัก
ช่วงที่ลำบากที่สุดของชีวิตคือช่วง
โฟกัสฟ้านเฟรมป่วยพร้อมกัน
คือน้องเฟรมเป็นไข้บ่อยมากเป็นไข้โดยไม่มีสาเหตุ

เลือดกำเดาไหลทั้งวันไม่ค่อยได้หยุด

ไหลไหลจนแบบไหลจนซีดหยุดแล้วก็ไหล
เราก็เลยไปตรวจก็ปรากฏว่าน้องเป็นทาลาซีเมียชนิดอัลฟา

ถ้าเราไม่ทานยามันก็จะกดกระดูกเพื่อไม่ให้เจริญเติบโต

แล้วก็โฟกัสคือเป็นหนักขึ้นเป็นเยอะขึ้น
มีอยู่วันหนึ่งน้องเป็นไข้มีไข้หวัดร่วมด้วย
แล้วทีนี้น้องก็หายใจไม่ออก
ช่วงนั้นไม่มียาด้วย แล้วน้องก็ชักเกร็งไปเลย
คือตอนนั้นที่เห็นลูกตาค้างแล้วก็เขียวอะไรอย่างนี้
แล้วมือก็เกร็งก็ตกใจแล้วก็ทิ้งทุกอย่างเลย

ก็ทำให้ความคิดความอ่านน้องช้าลง
เขียนหนังสือเรียนก็ไม่ทันเพื่อน
ช่วงที่ลูกเราป่วยเราหมดเงินค่ารักษาไปกับลูกเราเยอะมาก
ก็เลยไม่เหลือเงินพอที่จะมาจ่ายค่าห้อง
แล้วเจ้าของหอเขาก็เลยมาบอกว่า
ถ้าอีกสามวันไม่มีเงินจ่ายเขาก็ต้องล็อกห้อง
ตอนนั้นก็คิดว่าเออตามยถากรรมเรา

ก็เลยบอกลูกว่าเฉพาะเสื้อผ้าที่ใส่ติดตัวได้
เดี๋ยวเรามีเงินเราค่อยมาจ่ายค่าห้องแล้วเอาของเราคืน

แล้วก็ถึงบางพระก็มันมีศาลานะคะ
ก็เลยว่าเออดูแล้วก็คงจะอาศัยตรงนี้แหละอะไรเงี้ย

ครอบครัวผมลำบากพ่อกับแม่ก็ไม่มีเงิน
ก็รู้สึกที่ว่าทำไมต้องมาเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ว่าทำไมลูกจะต้องมาป่วยขนาดนี้
ตอนที่ไม่มีที่อยู่มันก็ทรมานมากครับ
มันน้ำตาไหลคือ ทำไมเรามันต้องลำบากขนาดนี้
กู้หนี้ยืมสินก็เนี่ยประมาณสักหกเจ็ดหมื่นมารักษาลูกชาย
สิ่งที่ทำให้เราสู้มาถึงทุกวันนี้นะคะ
ก็คือความรักลูกๆและสามี
ตอนนี้หนี้ทั้งหมดเหลืออยู่ห้าหมื่นนะคะ
ก็ค่อยทยอยผ่อนใช้เขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้น้องเฟรมออกกำลังกายได้เยอะขึ้น
จากเมื่อก่อนนี้แทบจะไม่ได้ได้ออกเลย

แล้วมาน้องโฟกัสคนเล็กต้องเฝ้าติดตามอาการของน้องตลอด
แล้วต้องใช้สลิงอะฉีดน้ำเกลือเข้าไปในรูจมูกน้อง
ฉีดเพื่อที่ให้ให้น้ำเกลือมันล้างจมูกน้องออกมา
เพราะน้องไม่สามารถเอาออกเองได้
ณทุกวันนี้ก็ยังใช้น้ำเกลือล้างจมูกให้น้องเวลาน้องไม่สบาย
แล้วก็ห้ามหยุดยาแม้กระทั่งวันเดียว
เพราะว่าถ้าหยุดยาแล้วอาการน้องจะกำเริบ
ก็ต้องรักษาตามอาการน้องก่อน
น้องฟ้านทุกวันนี้นะคะ การขึ้นลงวีลแชร์น้องทำไม่ได้
จากว่าเวลาลงน้องลงได้แต่ถ้าขึ้นเองน้องขึ้นไม่ได้ค่ะ
เพราะว่ากำลังแขนน้องดึงไม่ขึ้น
ก็อยากจะให้น้องดำรงชีวิตของตัวเองให้ได้
อย่างน้อยเขาเข็นตัวเองไปทำธุระของเขาได้ไงค่ะ
คือตอนนี้ปัญหาของน้องฟ้านคือแขนข้างซ้าย
มันใช้งานไม่ค่อยได้ดีนะคะเพราะว่าเวลาน้องหมุนไปนิดนึง

คือถ้าหลุดแล้วทิ้งช่วงไว้นานๆน้องจะเจ็บจะมีอาการปวด
ถ้ามีเงินสักก้อนอยากจะทำวีลแชร์ให้น้องฟ้าน
อยากให้เขามีวิวแชร์ที่มันดีขึ้น
วีลแชร์ที่มันเป็นไฟฟ้าที่ว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้ครับ
ตั้งใจให้น้องฟ้านเขาช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุด
ถึงแม้เราเป็นอะไรไปเขาก็ยังสามารถอยู่ในสังคมนี้ได้
พ่อแม่คือผู้สร้างและผู้ให้เมื่อสร้างลูกน้อยให้เกิดมา
ก็ยังต้องดูแลบำรุงรักษาให้เขาได้เติบโต
อยากจะให้แต่สิ่งดีแต่ในขณะเดียวกันครับครอบครัวนี้
ลูกน้อยไม่ได้เติบโตเหมือนเด็กปกติ
เติบโตไปพร้อมกับโลกที่ติดตัวพวกเขามา
แต่พ่อแม่คู่นี้ครับไม่ทิ้งลูก
เขาต้องร่วมกันจูงมือกันฝ่าฟันมรสุมชีวิตนี้ไปให้ได้
ครอบครัวของพี่หนูจากจังหวัดชนบุรีอยู่ที่นี่แล้วครับพี่หนูสวัสดีครับ
สวัสดีพี่คมนะฮะเด็กสวัสดีนะครับ
ลูกน้อยป่วยกันหมดเลยสามคน

และคนสุดท้ายน้องโบกัส

คือคลอดก่อนกำหนดคลอดหกเดือนนะคะ ก็คลอด

คลอดได้สองวันทำน้องช็อกสถานที่ทำให้น้องหยุดหายใจค่ะ
แล้วก็ทำให้สมองซีกซีกซ้ายที่บังคับกล้ามเนื้อขาดออกซิเจน

แล้วคนไหนที่บอกว่าออกมาแล้วขาพันกัน

เห็นบอกว่าคนแรกนี่ก็ต้องผ่าตัดใช้เงินเป็นแสนแล้ว ค่ะ

จ๋าตอนที่หมอฟันทงว่าน้องคือพิการทางสมองแม่รู้สึกยังไงครับ

ใครเป็นใครใครก็เข่าอ่อน
แล้วอะไรดึงกำลังใจกลับมาปลอบกันว่ายังไงบ้างอะแม่วันนั้นน่ะ

แต่ยังไงเราก็ต้องเอาเขาไปตลอด

น้องฟ้าน หนูสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างลูก

วิวแชร์เองได้นะครับ
ซึ่งเมื่อก่อนนี้เขาก็แบบกล้ามเนื้อเขาอ่อนแรงหมดเลยใช่ไหมคะ?

แต่ตอนนี้คือเขากายภาพด้วยอะไรด้วย

แต่น้องต้องกายภาพให้ติดต่อกันให้สม่ำเสมอ

ค่ะ เพราะไม่มีตังค์ในการพาน้องไป
แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ทำกายภาพน้องสม่ำเสมอ
นิ้วเขาก็จะไม่ไม่ไม่ไม่ดึงเข้าไปอย่างนี้นะคะ

โอ้โหแม่ทำไมอะครับ
เพราะว่าเส้นเอ็นที่มันดึงรั้งเข้าไปที่มันพิการ
ตรงหลังมือนี้ ใช่ทำให้น้องอย่างนี้
ซึ่งถ้าเราไปทำกายภาพต่อเนื่อง

ถ้าไปตามโปรแกรม แล้วที่สำคัญนะ
ที่คุณพ่อบอกว่าอยากได้วิวแชร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมคือเป็นแบบนี้นะมันมีปัญหาจริง
เพราะว่าน้องใช้วิวแชร์เวลาที่เขาจะช่วยเหลือตัวเองเนี่ย
เขาจะต้องดันไปดันจนขนาดว่าหัวไหล่หลุด

ข้างไหนข้างนี้ค่ะเนี่ยตรงนี้ก็ยังหลุด

เข้ายังลูก ฟ้อน เขาจะเอา

ช่วยกันทำแบบนี้ครับ
เอาเข้าเร็ว เอาเข้าสิครับ เข้ายัง อ้อย ยกมือ
เข้ายังอีกที ยังไม่ เข้า

พ่อยังพ่อดึงเขาขึ้นมา
เนี่ย อะเข้ายัง

โอเค โอเค

เวลามันเข้าแล้วมันก็จะหาย

พ่อเจ็บไหม ปวดใจมากเลยครับแบบ

แบบบางทีมันหลุดปุ๊บเห็นสภาพกระดูกเข้าไปข้างในแบบโอ้โห

อื้อ

แล้วต้องเห็นลูกทำอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวัน
แต่ความลึกผมเชื่อแหละว่า บางทีมันก็ต้องมีสร้างอารมณ์แหละว่ากั้นน้ำตาไม่อยู่อะ

น้องฟ้านคนแรก ในอาการป่วยนะครับ

คนที่สองเป็นเป็นทาลาซีเมียค่ะเขาก็เคาะ ฉีดยาอะไรฝากท้องก็ปกติค่ะ
ก็คลอดคนนี้มาปกติเสร็จพอปกติแต่ว่าน้องรู้สึกป่วยบ่อย

อนุบาลอนุบาลที่จะ แสดงว่า
ตอนที่เป็นทารกเด็กน้อยก็คือปกติกับป้อนข้าวป้อนน้ำก็ได้ปกติ

พอเริ่มเข้าโรงเรียนอนุบาลเริ่มมีอาการฉายออกมาว่า
ป่วยกลางคืนไปเรียนมาก็ตกกลางคืนก็ป่วย

ตรวจข้างนอกแล้วคุณหมอก็บอกว่า น้องเป็นทาลาซีเมีย
โอ้โห ตอนนั้นฟ้าผ่าเลย ท้อแบบ
หมอบอกอีกคนนึงว่าเป็นทาราซิเมีย
ก็ต้องรับการรักษาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องเม็ดเลือดแล้วใช่ไหมครับ
คนที่สามออกมา น้องโฟกัส

เป็นหอบขั้นเฉียบพลัน

สมาธิสั้น และหอบขั้นเฉียบพัน

คือขนาดแบบว่าเขาเล่นเล่นอยู่เขาก็ไปเลย

เจออาการน้องตั้งแต่ แรกคลอดเลยค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นคุณหมอเขา

ระวังค่ะ ระวังมาก คุณหมอ
คุณหมอซาวบอกว่าคลอดเองไม่ได้

น้องนี่เปล่าที่บอกว่าอยู่ในครัน

แล้วก็เลยซาวผ่าจะผ่าน้อง

ซึ่งปกติเด็กจะต้องเอาหัวลง

แล้วก็เตรียมที่จะแม่จะได้เบ่งออกได้
แต่หมอบอกว่าน้องโฟกัส

เขาก็เลยไปห้องเด็กตู้อบนะคะ

จนเป็นปัจจุบันถ้าดูแล้วนะครับในสามคนนี้

น่าจะเป็นเด็กที่สมบูรณ์และแข็งแรงที่สุดด้วย
ค่ะแต่หนักกว่าเพื่อนเลย

ความรู้สึกของผู้เป็นแม่ก่อนครับ
ไม่สามารถพูดได้เลยว่ามันท้อขนาดไหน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

สามารถตอบคำถามได้ในวันนี้
เงินที่จะไปต่อชีวิตต่อลมหายใจ

ถ้าเหลือพอก็จะไปซื้อวิวแชร์ให้กับน้อง

อย่าท้อนะพี่หนูพี่คมนะ

ด้วยความพ่อและแม่เด็กด้วยนะลูกนะ
ฟ้านสู้นะลูกนะไม่ท้อนะครับ
คุณผู้ชมครับการที่เราไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
ไม่ว่าร่างกายของเราจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตามนะครับ

นั่นก็หมายความว่าเรายังมีความหวังครับ
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่หนู

ในการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อนะครับ
ว่าเขาจะสามารถได้ทุนไปใช้หนี้หรือไม่
แล้วทุนอีกก้อนหนึ่งจะสามารถซื้อวิวแชร์

คนหนึ่งปัดแทร่
โอ้โอ้โอ้